ก็บอกแล้วก็บอกดีๆแล้วบอกมายึดของผมหยิบของผมไปเลยไง
เขาห้ามเอาขึ้นมามาก เอ อพอใจยอนี่ไม่รู้ เลย
ก็ผมรู้ผมจะถือมาเหรอ
แล้วมายึดของผมทำไมเนี่ยมาถือของผมไปได้ยังไง
ยึดไปเลยนะยึดไปเลยถ่ายรูปไว้เดี๋ยวผมจะไป

มายึดของผมมาทำไมแล้วมีสิทธิ์อะไรมาหยิบของผมไปเปิดนู่นเปิดนี่มาเอาของผมไปเปิดดูทำไม มันปลอมไหม
มันไม่เกี่ยวกับปลอมหรือไม่ปลอมผมหยิบซื้อมาจากตรงไหนมันไม่เกี่ยวกับ มามาไม่ได้เลย
จะปลอมหรือไม่ปลอมมันเรื่องของผม
มันจะผมซื้อมามันจะปลอมหรือไม่ปลอมมันเรื่องของผม
อะฮะ ฮะแล้วมาหยิบของผมไปทำไมเนี่ยงง
ผมไม่สนใจหรอก เขาแค่แบบมัน หยิบไปเลยผมไม่

หรือไม่เอาหลวงพี่ไม่ต้องไปขอเราเอาไปเลย
อยากได้ไปเลยผมไม่สนใจ ไม่เย็นไม่หยิบของผมไปได้ยังไง
เมื่อกี้พี่เขาก็พูดไม่ให้เหรอครับว่าจะให้ผมยึด
ว่าจะ ดำเนินคดี เออ ขู่ได้แต่เด็กเหรอเออไปขู่เด็กได้ไง ผมมีศรัทธาพาคนมากราบไหว้มาทำบุญก็ดีแล้ว เออ เข้าใจแล้วมายึดทำไปโอ้โหอำนาจบาดใหญ่มายึดทำไม
หลวงพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวหลวงพี่หลวงพี่เขาอยากยึดเขาจะไปผมไม่สนใจหรอกหลวงพี่
เชื่อแต่เรามาทำบุญจิตเราเป็นกุศลอยากได้ไปเถอะ
ผมจะได้รู้ว่าเจ้าวาดวัดนี้มายึดของคนสุ่มสี่สุ่มห้าให้ลูกน้องมายึด
คนเขามีจิตศรัทธามาไหว้มาหยิบของของเขา
คนคนเดียวนั้นจะทำให้วัดเสีย อย่าทำ
เชื่อผมดิคนเข้ามาศรัทธาเข้ามาไกลมาไหว้ของคุณต้องดีใจมาถึงไกล
คุณขายได้ประทัดคุณขายได้เงินทองเข้ามาทำบุญกันเยอะแยะ เออ ไปเรียกใครมา
ไปเรียกตำรวจนะไปไปแจ้งมาไปอยากรู้นะ